ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าของโครงการให้ผู้สูงอายุที่มีฐานะสละเบี้ยยังชีพ
เอาไปให้กับคนที่ไม่มีฐานะคือยากจน
คราวนี้เขามีสิทธิประโยชน์มากมายคุณผู้ชมให้ทั้งเหรียญให้ทั้งลดหย่อนภาษี
แถมจะให้ลายเซ็นนายกด้วย

สิทธิประโยชน์ของคนที่สละเบี้ยอย่างชีพของผู้สูงอายุ
เอาไปทำอะไรไปดูกันหน่อยจะให้ทำไมเรื่องของลายเซ็นนะฮะคุณ
ทางด้านของนายอภิษักตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็กล่าวภายหลังการเปิดตัวโครงการเกื้อกูลผู้สูงวัยสังคมไทยน่าอยู่
ร่วมกับสมาคมธนาคารไทยและก็สถาบันการเงินของรัฐ
ชักชวนนะฮะให้ผู้สูงอายุที่เป็นผู้ที่มีรายได้อยู่แล้วเนี่ย

เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปถึงมีนาคม
เพื่อนำเงินที่สละไปให้กับผู้สูงอายุที่เป็นผู้มีรายได้น้อย
คือสองเดือนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังได้เพิ่มมาตรการจูงใจมากขึ้น
คนที่เข้าร่วมโครงการนี้คุณผู้ชมฟัง
ถ้าผู้สูงอายุคนไหนสละเบี้ยยังชีพ
เขาจะให้เหรียญเป็นเหรียญพระคังมหาสมบัติ
ซึ่งมีจำนวนจำกัดเพียง ห้าหมื่น เหรียญเท่านั้น
แล้วก็ได้รับใบประกาศเกียรติคุณพร้อมกับลายเซ็นของนายกรัฐมนตรี
รวมทั้งได้สิทธิ์ไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหนึ่งเท่าด้วย
กระทรวงการคลังตั้งเป้าว่า น่าจะมีผู้สละ โครงการนี้
คือสลับเบี้ยยังชีพประมาณสัก๑๒ล้านคน
ถ้าได้ตามเป้านี้ก็สามารถช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากจนได้หนึ่งล้านห้าแสนคนถึงสองล้านคนเช่นเดียวกัน
โครงการสละเบี้ยยังชีพผู้สูงวัยตามสมัครใจจัดขึ้นนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้ว
กระทรวงการคลังนั้นพยายามเชิญชวนผู้สูงอายุหรือว่าผู้สูงวัยที่มีรายได้สูงเนี่ย
มากกว่าเนี่ยหลังจากครั้งแรกเนี่ยมีผู้ร่วมโครงการเพียงสี่ร้อยคนจากเป้าหมายห้าแสนคน
ครั้งนี้เขาตั้งเป้าเลยว่าสักล้านสองล้านคนได้ไหมเออให้ทั้งเหรียญพระคังให้ทั้งสิทธิ์ลดหย่อนภาษี
ให้ทั้งประกาศพร้อมกับลายเซ็นของนายกรัฐมนตรี
ใครที่สามารถทำได้ก็ลองเข้าโครงการนี้แล้วกันนะครับ